คือต้องบอกเลยนะว่าการหารายได้เสริม
ช่วงนี้จับตุ๊กแก่อันนี้ถือว่า

เพราะว่าอะไรดูเขาทำกันแบบจริงจังมาก
บอกว่าเป็นแสน ต่อวัน พาไปดู ใช่ค่ะ

อย่าเพิ่งรีบเลิกจากการเป็นผู้ประกาศแล้วไปจับตุ๊กแก

ตุ๊กแก่กองพะเนินขนาดนี้คุณผู้ชม
แล้วยิ่งช่วงนี้หน้านี้นี่โอ้โห
นี่เดี๋ยวก่อนมีความขนลุกหน่อยอะค่ะ
พอตีแผ่ออกมาตัวเขาเริ่มเลย เออเนี่ย
ต้องเอาแบบมาขึงแบบนี้คุณผู้ชม
นี่เป็นชาวบ้านบ้านตานตำบลนาว่า

เขาบอกเป็นหมู่บ้านปริศนาที่เดียวเลยแหละ
ที่ทำอาชีพแปลกตามฤดูกาล

ตุ๊กแก่ไส้เดือนปลิง
แล้วเนี่ยส่งขายคือสร้างรายได้มาเป็นสามสิบกว่าปีแล้วอะ
แล้วยิ่งโอ้โหคุณดูลายมันสิคุณดูหนังมันสิ
นี่มาแบบนี้ บางคนอาจจะกลัวนะ
ปิดตาดูได้แต่ฟังข่าวเอาไว้นะฮะ

ถึงช่วงกรกฎาค่ะ

เขารับซื้อแบบตัวสดเขารับมาก่อนจับมาแล้วใช่ไหมเอามาได้เลย
ตัวละประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาท
แล้วแต่ขนาดตัวตัวใหญ่หน่อยก็แพงตัวเล็กหน่อยก็ยี่สิบบาท
แล้วก็แปรรูปค่ะไปอบแห้งส่งขายให้กับในทุน
อัพราคาได้จาก ยี่สิบถึงสี่สิบ มาเป็น ห้าสิบถึงแปดสิบตามขนาดเลยนะ ครับ
แล้วส่งออกไปที่จีนด้วยเขาจะเอาตุ๊กแกไปทำอะไรเหรอเขาจะไปทำเป็นส่วนผสมของยาจีนคุณผู้ชมแล้วก็เป็นยาชูกำลังด้วยค่ะนี่ออเดอร์มาแบบ
รัวต่อเนื่องเลยค่ะเห็นไหมบอกแล้วว่ารายได้เพียบจริงค่ะ
เงินหมุนเวียนสะพัดในพื้นที่ปีนึงเนี่ยโอ้ยหลายสิบล้านบาทเลยนะ

ใช่แล้วพอหมดหมดหน้าตุ๊กแกทำยังไงอะ
เขาก็ต้องพักก่อนพักแป๊บหนึ่งเพื่อให้มันได้ขยายพันธุ์
เดี๋ยวจะได้มาจับใหม่แล้วระหว่างพักเนี่ยเขาก็จะไปล่าปลิงอบแห้ง
เอามาขายตามฤดูกาลอันนี้ก็หมุนเวียนตลอดทั้งปีเหมือนกัน
ดังนั้นแปลว่าที่หมู่บ้านนี้นี่เขามีอาชีพให้ทำเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กแก่เป็นปลิงเป็นไส้เดือนตลอดทั้งปีเลยนะคะ
คุยกับตัวแทนกลุ่มชาวบ้านที่ค้าตุ๊กแกเนี่ยเขาบอกว่าที่ผ่านมานะ
การจับตุ๊กแกมาแบบนี้ไม่ได้กระทบการขยายพันธุ์นะ
ทำมาสามสิบกว่าปีแล้วก็ยังมีให้รับซื้อตลอดเลย
ลองฟังเขาหน่อยละกันค่ะมีพ่อค้าจีนมารับซื้อไม่อั้นเลยนะ

แต่ส่วนลึกเราไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำยา
นะครับ แต่เขารับรับอั้นไหม
ได้ได้ตลอดปี ได้ตลอดปี
ถ้ามี โอ้โห
คือตลาดจีนเขาก็รับไม่อั้นไงคุณ
อาทิตย์นึงเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นตัวเลยนะ
ก็ขยายพันธุ์กันแบบเต็มที่เลยนะชุมชนแห่งนี้นะ
ใช่ค่ะแล้วคนที่ออกไปล่ามาเนี่ย
เขาก็จะมาขายเขาก็จะมีรายได้เหมือนกันนะ
วันละพันวันละหลายพันอะ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างอาชีพให้กับชุมชนด้วย
ที่นาว่ารับสมาชิกชุมชนเพิ่มไหม?

คุณอย่าเพิ่งเราสามคนสิดิฉันอ่านข่าวอยู่แบบนี้ดีแล้ว คุณละ กันค่ะคุณละกัน ใช่เอาเหรอ
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวส่งคุณบุ๊คไปค่ะ
คุณกลัวเหรอเนี่ยหน้าตาเขานี่ก็น่ารักนะ

ทุกครั้งที่เล่าข่าวแบบนี้จะมีเสียงจากคุณสืบสกุลมาบอกว่า
มันน่ารักนะลองดูดีสิ

ขออภัยคุณผู้ชมตกเดือนเป็นแสนนะไม่ใช่วันเป็นแสนนะ
แต่เขาบอกว่าเงินหมุนเวียนเนี่ยมัน
เยอะมาก เออนะฮะ ใช่ นะคะ